ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจาย

ร่างรัฐมนูลที่ทางด้านของกรรมธิการ

ฉบับนี้สามารถปราบโกงได้ปราบการทุจริตได้

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ค่ะ

ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
บอกว่ารัฐมนูลฉบับนี้

เมื่อวานนี้ได้สะท้อนแนวความคิด

คนร่างรัฐมนูลคิดยังไง
อันดับแรกก็คือวิธีการป้องกัน
ไม่ให้คนทุจริตเข้าสภา
คนที่ซื้อเสียงเข้าสภา

ตัดสิทธิ์แล้วก็ลงโทษรุนแรงด้วย

ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล

ให้อำนาจผู้ตรวจการแผ่นดิน

ไม่ให้คนทุจริตเข้าสภา

เอาละ คำถามก็คือว่า
จะมีวิธีการป้องกันยังไง

เข้าไปเกี่ยวข้องกับ

เพราะว่าโดยหลักการแล้วก็คือว่า

นักการเมืองเป็นตัวแทนของประชาชน

ยังไงจะสมประโยชน์หรือไม่สมประโยชน์

ตัวแทนของประชาชนซึ่งเป็นสอสอ

จะต้องมีหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง

กับการบริหารจัดการงบประมาณ

นะครับว่าบางพื้นที่

หลายพื้นที่ที่ไม่มีผู้มีอำนาจ

งบประมาณก็จะไปถึงช้าหน่อย

นั่นว่าในกระบวนการของงบประมาณ
ซึ่งนักการเมืองระดับรัฐมนตรี

แล้วก็ถูกนินทาว่าร้ายว่า
เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน
ในระดับผู้แทนรัศดรล่ะครับ

ในอดีตผู้แทนรัศดรก็

ซึ่งกรรมการร่างชุดใหม่บอกว่า
ถ้าไปเกี่ยวข้องอย่างนั้นอีก
มันก็เกิดกรณีแมวกับปลาย่างนะครับ

ฉะนั้นรัฐมนูลฉบับใหม่
เขาเขียนล็อกล้อมรั้วไว้เลยว่า

อยากได้งบประมาณเท่าไหร่ไปรวบรวมสำนักงบ

ก็จะมาจัดทำเป็นพรบงบประมาณ

ก็เสนอให้รัฐบาลดู รัฐบาล

ก็คือว่าต้องเอางบประมาณ
ทั้งหมดนี่แหละครับ เข้าไป

ให้สอสอฟังว่าแต่ละกระทรวง

ไงสอสอเขาอภิปราย

เขาจะเห็นชอบกับพรบงบประมาณ
ไหน ถ้าเขาเห็นชอบเขา
ก็ยกมือเห็นชอบกับพรบงบประมาณ

ก็คือวาระหนึ่งแต่ว่างบประมาณ

ก่อน พอผ่านวาระหนึ่ง

ต้องให้มีบุคคลคณะหนึ่งไปตรวจ

นี้ เขาเรียกว่ากรรม
การ วิสามันพิ

คำว่าวิสามันก็แปลว่า

ด้วย ถ้ามีเฉพาะสส

แต่ถ้ามีวิสามัน

เอา กฤษฎีกา
เข้าไป เอาสภาพัฒน์

พิจารณาวาระงบประมาณ

อยู่ในการพิจารณาเนี่ยประมาณ
สองเดือน ในหลักการของงบประมาณ
ก็คือว่าเขาจะให้ตัดอย่างเดียว
นะครับไม่ให้เพิ่ม อธิบาย
นิดหน่อยก็คือว่าที่ผ่านมา
สอสอเขาจะตัดงบ
กระทรวงนั้นกรมนั้นงบกระทรวงนั้นกรมนี้
เขาเรียกมาชี้แจงถ้าชี้แจงไม่ละเอียดว่า
เอาไปทำอะไรมีความเหมาะสมไหมมากเกินไปไหม
เป็นโครงการเล่นหน่วยมั้งสมมุติตั้งร้อยล้าน
เขาบอกเอาไปห้าสิบล้านก็พอ
เขาจะเอาห้าสิบหลานที่เหลือมารวมไว้
พอรวมกันไว้แล้วเป็นงบก้อนใหญ่
บางปีเนี่ยมีหลายหมื่นล้านนะครับที่ตัดออกมา
หลายหมื่นล้านนี้เอาไปไหนครับ
หลายปีที่ผ่านมามาตกลงกันว่า
สอสอเนี่ยมีกี่คน หารกันแล้วแบ่งกัน

คนหนึ่งอาจจะได้ยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้าน
ไปดูซิว่าในพื้นที่มีความเดือดร้อนอะไร
ทำถนนหนทางไปขุดบ่อไปทำโน่นทำนี่
สอสอก็ไปติดต่อกับจังหวัดผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

สอสอก็มีหน้าที่ประสานกับสำนักงบ
แล้วเงินก็ไหลลงไปในพื้นที่
ตรงนี้แหละเป็นข้อติฉินนินทามาตลอดว่า
กว่าจะถึงพื้นที่กว่าจะถึงเนื้องาน
งบประมาณถูกเบียดบังถูกชักเปอร์เซ็นต์
มีการกล่าวหากันว่าสอสอได้ไปเท่านี้

ไปถึงอำเภอมีการชักเปอร์เซ็นต์กันเท่านั้น
ที่เรียกกันว่าไอติมไงครับ
คือกว่าจะถึงพื้นที่เหลือแต่แท่งนิดหน่อย

ฉะนั้นรัฐมนูลฉบับนี้
เขาบอกว่าต่อไปนี้

สอสอเธออย่ามายุ่ง

ตัดออกมาแล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาล
จะเอาไปใช้ทางไหนเป็นงบกลางยังไง

ฉะนั้นอำนาจของสอสอตรงนี้

นี่คือประเด็นครับคุณก๊อฟคุณดาวว่า

เขามาจากประชาชนนะ ค่ะ

ใครจะไปรู้ดีกว่าสอสอว่า

ตรงไหนต้องการกิจการสาธารณูปโภค

ถ้าไปตัดอำนาจสอสออย่างนี้

เพราะสอสอไม่มีส่วนเลยในการที่จะ
ดูแลบำบัดทุกข์ของพี่น้องประชาชนนี่

อีกหนึ่งประเด็นทางด้านของคุณนพดลเอง
ก็ออกมาบอกว่าการที่พักเพื่อไทย
ค้านร่างฉบับนี้ไม่กลัวการปราบโกงครับ

คือหลักคิดก็คือว่าหลักการของคุณนพดล
ที่พูดก็คือว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย

ประชาชนก็เลือกตัวแทนเข้าไป
ฉะนั้นตัวแทนของประชาชนเป็นใหญ่

รวมทั้งเรื่องการพิจารณางบประมาณด้วย

มาตราหนึ่งสามเก้านี้กำหนดไว้เลยนะ
ว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวที่ผมบอกเมื่อกี้
และถ้าเผลอไปยุ่งเกี่ยวนี่

แล้วพิจารณาจับได้ทีหลังเนี่ย

ไม่สามารถที่จะมาเล่นการเมืองได้ต่อ
ฝ่ายข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย

ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ต้องรับผิดชอบชดใช้เงินคืนพร้อมด้วยดอกเบี้ย

กำหนดโทษไว้ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐข้าราชการประจำ

ของคนร่างรัฐมนูลเรื่องนี้
เขาเชื่อว่าถ้าได้วางเกราะล้อมรั้วป้องกันไว้อย่างนี้เนี่ย

ไม่ให้สอสอเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณ
เชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้ที่เคยที่บอกว่านินท้าว่า
กันว่าสอสอแต่ละคนได้ไปยี่สิบห้าล้านสามสิบล้านแล้วก็ไปหักเปอร์เซ็นต์หักหัวคิวกัน
มนูลจะเห็นนะครับว่ามีความขัดแย้งกันชัดเจน
คนที่เป็นนักการเมืองเขาก็บอกว่าอย่ามาโทษแต่นักการเมืองสิ
เพราะว่าเวลาจะเบียดบังเงินงบประมาณ

ฝ่ายประจำก็เอากับเขาด้วย

ชักเปอร์เซ็นต์ยังไงทำไมไม่ไปดูบ้างแล้วว่า

ส่วนท้องถิ่นหรือส่วนภูมิภาคเนี่ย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

รู้เองว่าท่านควรจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ